ขณะที่บุรีรัมยูเต็ดนะครับเมื่อวานนี้มีการจัดงาน
ก็ภายหลังการจัดงานครับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ด
ก็กล่าวถึงประเด็นที่ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
ไม่มีการถ่ายท่อสดให้กับคนไทยได้รับชมนะครับ
นายเนวินนี้ก็บอกว่าตนเองเนี่ยเฉยนะครับ
แม้จะไม่ได้มีถ่ายทอดสด

เอาเงินเนี่ยไปซื้อลิขสิทธิฟุตบอลโลก
ล้านนะครับสู้เอามาพัฒนาฟุตบอลไทยดีกว่าครับ
เฉยนะ เพราะว่าแม้ไม่ได้ถ่ายเมื่อวานผมก็ผมก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ยไปช่องทางธรรมชาติหมดแล้วนะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมอย่างที่ผมเคยพูดไว้ไง ผมบอกว่าถ้าจะเอาเงินถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สี่ ปีพันหกร้อยล้านเนี่ย มาหาร สี่ แล้วเอาไปทำนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกเยียเนี่ย ผมเชื่อว่าเราจะได้ไปแบบบอลโลก แต่ถ้าจ่ายปีละ สี่ ปีพันหก สี่ ปีพันหกเราได้แต่ดูคนชาติอื่นเตะบอลโลก นักฟุตบอลไทยไม่มีทาง
โปรแกรมนัดต่อไปในศึกอาเซียนคัพครับทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ก็แข่งขันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ